คุณผู้ชมครับปิดท้ายค่ำคืนนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นนะครับ
ด้วยบรรยากาศภาพของใบหน้ายูริกาการินครับ
นักบินอวกาศที่ได้รับการยกย่องโดยเฉพาะในสหภาพโซเวียตนะครับ
ปีก่อนเขาคือคนแรกที่สามารถจะออกไปสำรวจอวกาศได้
ในวันนี้ถูกวาดภาพลงบนพื้นผิวของทะเลสาบตอนใต้ของประเทศรัสเซีย
ติดตามภาพความประทับใจเหล่านี้ได้ และนี่คือทั้งหมดของไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้
ผมพีรวัตรอัธนาคพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไป